เขาว่ากันว่าเป็น Thailand only
มีที่ไทยอย่างเดียวนี่เห็นไหม
ป้ายบอกซอยมัน จะจมดินอยู่แล้วคุณสืบสกุลคุณผู้ ชมครับ เออ ทำไม

ใจเย็นต้องรอฟังคำอธิบายก่อน
แต่ต้องบอกว่าภาพนี้คือมีชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
เขาทวิตภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพเดียวนะ

ใช่อันนี้คือฉลองกรุงหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวดูมีภาพอื่นอีกเนี่ยนะคะ

ซอยคุณหญิงเลี่ยนลาดกระบังเอามีอะไรอีกล่ะ

ฉลองกรุงสี่สิบห้าซอยร่มไซถนนลาดกระบัง

ใช่ถนนสุขุมวิทย์แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนา

ฉลองกรุง สามสิบเอ็ด เอียงๆแบบนี้อยู่ที่แขวงลำปะทิวเนี่ยนะคะ

เออมีอีกไหมมีอีกป้ายหนึ่งไหมนี่
ทำไมกลับหัวค่ะชัยพฤกษ์แยกสาม
นี่ต้องกลับหัวมองนะเวลาขับรถมาเนี่ย
คุณขับอยู่คุณกลับหัวมองหน่อยว่าเราจะเข้าซอยนี้ถูกไหมเนี่ย
แล้วก็เขียนข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่น
แปลเป็นไทยได้ว่าไม่เป็นไร
คือเหมือนกับคนญี่ปุ่นเขาก็จะบอกว่าเวลาที่คนไทยเกิดเหตุการณ์อะไร
คนไทยมักจะมีประโยคติดปากคำว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วหลายคนเนี่ยนะโดยเฉพาะคนไทยพอไปเห็นภาพแบบนี้ก็อายค่ะ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานมารับผิดชอบหน่อย
ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เอาจริงนะสื่อญี่ปุ่นเขาเคยพวกตีแผ่
ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้คุณผู้ชมภาพคุ้นหน้าคุ้นตา
เขาบอกว่าอะไรนะเป็นเทคนิคและวิทยาการ
ที่ซับซ้อนที่สุดในโลกไอ้สายไฟประเทศไทยนะนะ
มันยุ่งเหยิงมันพันกันอย่างนี้พวกสายสื่อสารต่าง
ต่างต่างชาติมาเขาก็ไม่เคยเห็น บ้านเขาไม่มีไง
พอมาถึงเมืองไทยโอ้ Thailand only นี่ ครับ
แต่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราต้องไปหาคำตอบ
เพราะว่าเราก็ต่อสายตรงไปถึงร้อยตำรวจเอกพงศกร
ขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครไปถามหมวดเอิร์ธนั่นแหละ
เพราะเราอยากรู้นะหรือว่าเขากำลังซ่อมแซม
หรือว่าเอาลงมาปักตรงนั้นไว้ก่อน
ที่สำคัญดิฉันอยากรู้ว่าภาพนี้มันนานหรือยัง
ก็เลยถามกับทางด้านโฆษกนะคะ
โศกบอกว่ามันเป็นภาพเก่า
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เก่าที่ว่าเนี่ยมันคือนานแค่ไหนแล้ว
เพราะว่าเอาจริงนะในทวิตเตอร์เนี่ยใครจะลงอะไรก็ได้
ทีนี้โฆษกก็ฝากมาถึงสื่อกลับเหมือนกันค่ะ
หาต้นต่อภาพให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ไปตรวจสอบ
เพราะว่าก็กลัวว่าประชาชนจะเข้าใจผิด
เอาจริงนะเพราะว่าพอเห็นภาพแบบนี้แล้ว
ทางกรุงเทพมหานครเองเขาก็ลงไปตรวจสอบค่ะ
ถามว่าป้ายพวกนี้มันขึ้นมาจากดินหมดหรือยัง
คือไปตรวจสอบแล้วไม่มีป้ายจมดินไม่มีป้ายเอ็นไม่มีป้ายล้มนะคะ
ยืนยันว่าในพื้นที่กรุงเทพตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่มีภาพที่อยู่ในลักษณะจมดิน
หรือว่าภาพที่มันล้มแบบที่อยู่ในทวิตเตอร์ของชาวญี่ปุ่น
แล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาจะรู้ว่าป้ายมันไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอน
คือมันก็ขึ้นมาบนดินปกติอันนี้ที่ไปตรวจสอบนะคะ
อันนี้ตอนที่ตรวจสอบลงไปดูเห็นไหม
อันนี้ลงไปดูล่าสุดเหรอทีมข่าวเราไปเมื่อไหร่ฮะ

ไปเมื่อเช้าเนี่ยเหรออ๋อป้ายก็ปกติแล้วนะ
ค่ะ คืออันนี้ทางโฆษกเอ่อทางกรุงเทพมหานครเขาก็ลงไปตรวจสอบ ครับ
หลังจากที่พอมันเห็นข่าวในทวิตเตอร์ไง
เห็นไหมภาพมันก็ป้ายมันก็ไม่ได้อยู่ต่ำแบบนั้น

สรุปภาพที่อยู่ในทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นลงเป็นภาพเก่านะคะ

ก็อยากรู้คำตอบ เออนะฮะ
สรุปแล้วภาพเก่าใช่ไหม เออนะครับภาพใหม่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ